มาดูเจ้าควายตัวนี้โอ้โหไปจมโครนตกน้ำตกท่าอยู่จนหมดแรงเลย
เจ้าของควายเป็นห่วงเหลือเกินนะฮะ
แล้วก็ให้ชาวบ้านให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วย
คุณดูนะเดี๋ยวจะดูว่าควายตัวนี้มันหอบมันเหนื่อยแค่ไหน

แล้วก็มันแบบหายใจแรงหอบแฮกเลย
ตาค้างเลยนะฮะหมดเรี่ยวหมดแรงตัวสั่นขาสั่นไปหมด
นี่ทั้งเจ้าของนี่พี่เสื้อชมพูเป็นเจ้าของนะคุณนะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่พยายามที่จะเข้าไปช่วย
มันขยับขยื่นไม่ได้แล้วนะครับ
โดยอาสาสมัครกู้ภัยอุทัยธานีและเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลหนองฉางนะครับ
ก็รีบเลยกำลังเร่งช่วยใครรู้ไหม
ช่วยนางสวย นาง สวยเนี่ยเป็นควายที่ไปติดหล่มอยู่ในโคลนในสระน้ำนาง สวยคือควายเหรอ
เจ้าหน้าที่ต้องนำรถกระเช้าพร้อมอุปกรณ์
ช่วยขึ้นมาจากสระอย่างทุลักทุเลนี่คุณ

ถ้าได้ยินเสียงมันหายใจนะหายใจแบบแรงมาก

เจ้าของต้องนวดขาหน้าให้มัน

คือก่อนหน้านี้กู้ภัยได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือ
จากเจ้าของก็คือนายพัฒนศักดิ์อุปติอายุ สี่สิบห้า ปีนะครับ
ซึ่งเป็นชาวบ้านเนินทองตำบลหนองยางอำเภอ

ว่านางสวยนางสวยมันตกน้ำตกท่า
เจ้าหน้าที่ก็ถามนางสวยเป็นใคร
เจ้าของก็บอกนางสวยเป็นควายควายแม่ลูกอ่อน
ด้วยกำลังท้องแก่เลยตัวมันเริ่มท้องมันเริ่มเลยนะฮะ
ทีนี้มันลงไปติดโครนในสระน้ำริมทุ่งนา
ไม่สามารถที่จะช่วยเอามันขึ้นมาได้เองนะครับ
เจ้าหน้าที่เทศบาลหนองฉางและอบตหนองฉางก็มาเลยนะฮะ
มาพร้อมรถกระเช้าช่วยกันยกนางสวยเนี่ยนะฮะ
ขึ้นจากน้ำนะครับใช้เวลาถึงสามสิบนาที
คุณผู้ชมฮะกล้ามเนื้อมันอ่อนแรงมากเนี่ย
เราก็ถามพี่พี่ขามันไม่มีแรงเหรอ
ใช่เจ้าของก็นวดให้นวดให้ใหญ่เลยนะอาการ
มันแบบโหสลึมสลือได้แต่หายใจแรงตาก็ค้างแบบนี้นะครับ
แล้วก็สักพักหนึ่งคุณนี่ช่วยกันดัน

นี่มีแรง นวดหน่อยนี่แต่ดูตรงข้อข้อเท้ามันนะ
ข้อเท้ามันยังพับอยู่เลยแล้วขามันสั่นมาก

ตัวมันสั่นหน้ามันสั่นหมดเลยไม่มีแรงนะครับ
ทีนี้พี่สุชาดาอุปติซึ่งเป็นภรรยาของเจ้าของควาย
บอกว่าคือเลี้ยงควายฝูงไว้กว่ายี่สิบตัวนะครับ
แล้วก็นางสวยตัวนี้เป็นควายจ่าฝูง
ก่อนหน้านี้นางสวยมันก็มีอาการป่วยด้วยโรคปอดอักเสบนะ
เจ้าหน้าที่ประสุทธิ์อำเภอหนองฉางก็มาฉีดยารักษาไปสองเข็ม
ทีนี้วันเกิดเหตุก็เอามันไป
ผูกไว้ใต้ต้นไม้ให้กินย่าบริเวณนี้แหละครับ
แต่ทีนี้แม่ของเธอเห็นว่าเชือกที่ผูกมันไว้มันสั้นเกินไป
ก็เลยอยากจะเปลี่ยนเชือกให้เชือกยาวหน่อย
ทีนี้ช่วงจังหวะในการเปลี่ยนเชือกนะคุณ
นางสวยเนี่ยมันดื้อ มันวิ่งกรุบเลย
วิ่งลงมาแล้วมาตกสระน้ำตรงนี้จมโครนตรงนี้
ขึ้นไม่ได้เลยนะฮะจนกระทั่งต้องมีการช่วยเหลือแบบนี้
เจ้าของก็โล่งใจไปนะนางสวยเอ้ยนะ
วันหลังอย่าวิ่งไปเร็วแบบนี้อีก